ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง

มาแล้วครับ Priority ปากท้องของคนอยาก
รวย เศรษฐีป้าย แดงกับรายการ เศรษฐี ป้ายแด
วันนี้ครับเรามาเฉิดฉายกันถึงจังหวัดสมุทรปราการ

อย่างนี้จ้า

สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ
ไม่วันนี้จะพามาพิสูจน์ความอร่อยของร้านข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่

ดังขนาดว่าเมื่อก่อนวิ่งหนีตำรวจมาแล้ว

เราต้องมาขอเคล็ดลับความสำเร็จของเขา
แล้วก็แนวคิดในการสู้ชีวิตของเจ้าของร้าน
วันที่เขาสำเร็จขนาดนี้เขาสู้มาขนาดไหน

ครับคุณพ่อจำรัดหวังบู่เจ้าของตำนานความอร่อยข้าวหมกไก่หวังบู่
มาพร้อมกับรถ เอ ที วี คู่ใจเรียกว่าเปิดตัวมาสลอเลยนะครับเนี่ย
อ่านละแนะนำตัว สิ สวัสดีครับสวัสดี คุณลุง
อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นทายาทรุ่นที่สองนะคะสวัสดีพี่จิตรดา ค่ะ ค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ
นี่เราอยู่หน้าร้านหวังบู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในสัมผัสความอร่อย
พิสูจน์ความแซ่บกันว่ามันจะขนาดไหนนะครับ ข้าวหมกไก่หวังบู
จริงแล้วเนี่ยหวังบูคือนามสกุลแต่พ่อจำรัดเอามาตั้งเป็นชื่อร้านหวังบู
คนเนี่ยก็เลยเรียกพ่อว่าหวังบู่นั่นเองล่ะครับเห็นแบบนี้เนี่ย
เส้นทางชีวิตในอดีตเรียกว่าเริ่มขายข้าวหมกไก่จากข้างถนนด้วยเงินเพียงแค่สองร้อยบาท
จนตอนนี้เนี่ยขยายสาขามาถึงเก้าสาขาเลยทีเดียววันนี้ใครอยากรวยห้ามพลาดนะครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องจ้าครับเราอยู่ที่ร้านข้าวหมกไก่นะ
สาขาสมุทรนิเวศครับซึ่งถือเป็นสาขาใหญ่สาขาครัวกลาง อ่า
ส่งไปทั้งหมดกี่สาขา ต้องส่งไก่ไปทั้งเก้าสาขาเลย เก้าสาขา
ใช้ไก่วันหนึ่งนี่กี่กิโลครับ เออวันธรรมดานี่ประมาณสี่ร้อยโล
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะประมาณเกือบห้าร้อยโลค่ะ โอ้โห ขายดีมาก
และยอดขายทั้งเก้าสาขานี่ ต่อเดือน ถามได้ค่ะ ถามยอดขาย ถามได้ไหม
หนูบอกเลยว่าหนูไม่ต้องถามคนก็รู้อยู่แล้วว่าต่อเดือนนี้ต้องได้เป็นล้านอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วต่อวันนี้ก็ต้องหมื่นสองหมื่นเลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณพ่ออยู่สาขานี้หน้าที่ก็คือนับเงินอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ จริงเหรอ พ่อคะ ครับผม
พ่ออยากจะมีลูกบุญธรรมบ้างไหมคะ มีฮะอยากได้ คือแปลว่าตอนนี้เมนูอันดับหนึ่งคือข้าวหมก ไก่ละ จ้ะ ใช่ค่ะ อ่า
ข้าวมันไก่มันไก่ทอดเห็นลีลาเขาสับไก่แล้ว ต้องลองไหม อะ ต้องลองค่ะ
ลองก็ลอง ลองเลยค่ะ โอ้โหเฮียป้องของเราอยากจะลองเป็นพ่อค้าลงมือสับไก่กันเลยทีเดียวแหม
ต้องบอกเฮียก่อนนะว่าขอแต่ไก่นะครับ นิ้วไม่เอา ค่ะ ค่ะ หยิบไก่ขึ้นมาก่อนนะครับ
แล้วตรงนี้เหรอแม่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้หรือแนวไหนครับ แนวนี้ ใช่ค่ะแนวนี้ค่ะ แนวนี้ค่ะ
ถอยไปอีกหน่อยค่ะ ตรงนี้ค่ะ Yeah. ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ได้ไหมได้ นี่
วันหนึ่งนี่สับไก่ได้กี่จานฮะแม่ เออก็รวมทั้งใส่กล่องใส่จานด้วยนะคะ
จริงแม่เอาจริงๆนะอยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะตรงนี้คือลูกค้าอย่างเดียวเลยจ้ะ และเป็นสถานการณ์จริงและเหตุการณ์จริงตอนนี้ด้วย เฮียดูก่อนเป็นไงเต็มเลย เยอะมาก ๆ เรียกว่า

ลูกค้าเยอะขนาดนี้ต้องอร่อยมากแน่

ของหนูเข้าไปเอาเคล็ดลับในครัวมาให้ได้เชียร์

หนูเป็นจ๊ะหนูต้องนั่งรอรับประทานอย่างเดียว อ่าได้เดี๋ยวพ่อโคเสือป่าจะจัดให้ เดี๋ยวไปเย็น จัดให้

ชามาแล้วเปิดร้านนี่อย่ามาง้อนะ มาไปนั่งกินก่อนไป เชิญเชิญเชิญ ไปด้วย อ๋อได้โอเค
วันนี้เฮียป้องขอลุยเข้าครัวเองเลยครับ

เพราะเฮียเขาขอล้วงเคล็ดลับให้คุณผู้ชม
ทำไมถึงขายดิบขายดีได้ขนาดนี้

ที่ก็บดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ค่ะมีกลิ่นกลิ่นหอมค่ะ ค่ะและ ดม ไม่มีกลิ่น กลิ่นหอมกลิ่นหอมครับผม
เข้ามาจากต่างประเทศ นั่น คือ นี่พี่ต้อง สั่ง โทรสั่งจากอินเดียเลย ใช่ค่ะ อันนี้เนยกีค่ะ เนยกีของอินเดีย ทางเออออนไลน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ได้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องวุ่นวายแล้ว ออนไลน์ มีขาย ครับ
และนี่คือผงย่าฟั่นค่ะ ค่ะ คือเอ่อผงหญ้าฟั่นก็คือแบบว่าทำมาจากเกสรดอกไม้นะ ผงหญ้าฟั่น คือน้องไม่เคยได้ยินครับมัน
ของอิหร่านนะคะ อันนี้เกลือแกงค่ะ นี่คือเกลือ อ่าเกลือแกง
งั้นมันจะไม่ออกสีใช่ค่ะก็เป็นของ
หอมเกลือแกง

มันจะเหม็นหืดเราต้องซอยเตรียมเอาไว้วันต่อวันเลย

นี้คือเราใส่นมสด ใส่นมสดด้วยค่ะทำให้ไก่นุ่มนะคะ ไอ้ที่ว่าไก่นุ่มๆเนี่ยคือนมสดด้วยเขาช่วย อ่า
พร้อมจะหมักหรือยังครับพี่ อ่าเริ่มทำอะไรบ้างครับ พร้อมจะหมักแล้วนะคะ ใส่เครื่องกระหมกค่ะ ค่ะประมาณสองช้อนค่ะ ค่ะแล้วก็เกลือแกงนิด อ๋อ
หนึ่งค่ะอันนี้หัวเอ่อกระเทียมเจียว นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ กระเทียม เจียวเดี๋ยว ผมโชว์ผมช่วยคนดีกว่า เอออะคุณพี่
ขอลองมีเทคนิคการคนไหมพี่ ค่ะก็ต้อง

ข้างล่างขึ้นมาข้างบนหน่อยค่ะใช่ค่ะ นี่พี่ใส่มา

ค่ะ น้ำมันเอ่อซอสมะเขือเทศนะคะ

ผงยาฟันนะคะทำให้ออกสี

ไม่ง่ายเนอะ ค่ะผักชีค่ะ

ให้ไก่เซ็ตตัว ขั้นตอนหมกไก่เสร็จแล้วครับ

เดี๋ยวต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะใส่ ใส่เครื่อง ค่ะ อ่านี่

ลูกเพนแพงค่ะในนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกเพนแพงนะฮะ ไหนพี่

ที่ต้องเอาข้าวไปลวกในสมุนไพรเหล่านี้

ช่วยหอมใช่แล้วค่ะแล้วก็ซึมซับเข้าไปในเม็ดข้าวด้วย

แล้วนะฮะเราจะเอาพวกนี้ลงไปเลยนะฮะ

เอาข้าวใส่เลยค่ะ มันจะไม่คว่ำใช่ไหม อ่านี่นะฮะ นี่คือขั้นตอน การ ลวกข้าว ค่ะ ตะหลิวอันใหญ่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณเจ็ดนาทีค่ะ เจ็ดนาทีโอ้โห จนกว่าเขาเรียกอะไร

ใช่ค่ะเป็นตากบค่ะ เป็นตาก
สูตรลับที่สำคัญคือการทำสองหม้อ

ต้มน้ำใส่เครื่องเทศหนึ่งหม้อ

เนี่ยใช้สำหรับผัดเครื่องเทศสำหรับหมกไก่ให้มีกลิ่นหอม
ครับผ่านไปเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ ใช่ค่ะ
ข้าวลวกเสร็จแล้วคุณพี่เรียกว่าข้าวตากบ นี่ มันตากบยังไงครับคุณพี่ ค่ะใช่ค่ะ อ่าอันนี้ได้แล้วนะคะ คือมันจะเริ่มบานแล้วค่ะ
อ๋อมันเริ่มบาน ใช่ไหมฮะ ค่ะเดี๋ยวจะต้องตักไปดูแล้วค่ะใส่เข้าไปในหม้อค่ะแล้วเราจะโรยหัวหอมเป็นชั้นๆแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะโรยน้ำข้างบนหน่อยหนึ่งค่ะใช่ อ๋อนี่ก็รวมเป็นข้าวรวมเทเข้าไปเลย เอาผมนึกว่าเวลาเสิร์ฟนี่
ข้าวแล้วแปะไก่ทีหลังอ๋อนี่รวมเข้าไปเลย อ๋อเดี๋ยวพอเวลาเวลาเสิร์ฟเนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องเขาจะเอาข้าวออกครึ่งหนึ่ง
เสร็จแล้วก็จะงัดไข่ข้างล่างแล้วขึ้นมาแล้วก็เรียงเรียงเรียงให้สวยงาม
แต่แล้วก็พอเวลาลูกค้าสั่งแล้วก็ตักข้าวมาแล้วเราเอาไก่ใส่ไว้ข้างบนค่ะ
พี่แล้วสีข้าวสังเกตว่ามันเหลืองนวลสวยมาก
อันนี้เหลืองว่าขมิ้นใช่ไหม หญ้าฟั่น ใช่ขมิ้นกับหญ้าฟั่น ค่ะใช่ค่ะ
นี่เป็นสูตรลับ ตอนนี้ก็เหมือนไก่เนี่ยอยู่ข้างใต้แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หมกเข้าไปอีก อ๋อนี่คือที่มาของชื่อข้าวหมกไก่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเอาข้าวเนี่ยบกกับไก่เข้าไปเพื่อให้น้ำไก่มันออกมา ใช่ค่ะ
มันผสมกันอร่อยอร่อยค่ะแล้วปิดฝาคือหมกมัน ถูกต้อง
นานเท่าไหร่ครับพี่ครึ่งชั่วโมงนะ ฮะแล้ว เดี๋ยวครึ่งชั่วโมง นี้เสร็จ เรียบร้อยนะฮะเรา จะ คิดว่าน้องจ๊ะน่าจะหิว ประมาณครึ่งชั่วโมง ใช่ ค่ะ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เสร็จเรียบร้อย แล้วค่ะ
อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา หมักให้ถึงที่ภายในครึ่งชั่วโมง ให้ ได้ไปเสิร์ฟให้กับเจ๊จ้ากันนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อร่อยจนเรียกว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อสูตรไปเปิดนะ เราก็บอกว่าไม่ได้คือว่าพ่อเขาแบบว่าอยากจะให้เก็บว่า

เป็นคนทำค่ะ บนโต๊ะนี้นะคะมีเมนูอะไรบ้างคะ ครับ อ่าอันนี้ข้าวหมกไก่นะคะแล้วนี่ก็คือข้าวมันไก่นะคะ เอ่ออันนี้ signature นะคะคือชุดละเก้าเก้าค่ะคือจะมีข้าว ข้าวมันไก่ครับผม
มีไก่มันไก่ทอดแล้วก็ไก่บกแล้วก็มีไก่แซ่บด้วยนะคะ
และอันนี้คือหมกเนื้อนะคะหอมขุ่นเลยนะคะ
อันนี้คือใส่โยเกิร์ตด้วยใส่เครื่องเทศด้วย

หมกเนื้อนะคะจะทำให้นุ่มเนื้อนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ

ลูกค้าจะชอบสั่งตามโต๊ะคือน้ำซุปต้มยำ

แซ่บๆเราจะไม่คิดตังค์เราจะบริการให้ลูกค้าฟรีเลย
อะที่นี่มีน้ำซุปแบบแบบจืดๆก็มี

เลยแล้วก็ ไม่เหนียวเลย แล้วก็ ค่ะจะตุ๋นให้เปื่อยค่ะ

แต่ยังจะตัดกับน้ำจิ้มให้มันแบบเปรี้ยว

กล่อมฮะ อืม ค่ะ ทีนี้ข้าวมันไก่

ร่อยมาก อร่อยมาก

และน้ำจิ้มเด็ดเด็ดอันนี้ confirm เลย

อร่อย อะ อ้าวก็ ที่เราสั่งนมสดไง

อันนี้ไก่แซ่บนะครับเป็นหนึ่งในเมนูที่ ที่ต่อยอดขึ้นมานะฮะ
Signature ค่ะ เก้าเก้าใช่ สามเหล่า

ค่ะ ไม่แพงอันนี้ไม่แพงจริง โอเค.

อร่อยกันจนอิ่มน้ำสำราญกันแล้วอย่างที่บอกครับว่ากว่าจะมาเป็นตำนานความอร่อยข้าวหมกไก่หวังบู่
กับเส้นทางชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เพราะอดีตจากร้านรถเข็นต้องลำบากวิ่งหนีตำรวจไปวัน
วันอะไรคือจุดพลิกผันให้คุณพ่อจำรัดหวังบู่
ก้าวขึ้นมาจนมาถึงวันนี้ได้
มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ

เห็นบอกว่าเริ่มมาจากล้างจานหลังครัวเลย ครับผม

ทำล้างจานก็ให้ค่าแรงวันละห้า

สิบสอง สิบสอง นะ หกสิบปี

ก็ มีคนมาล้างจานเนี่ยเราก็เลื่อนตำแหน่งมา

แต่เราขึ้นไปเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟอาหารพอเสิร์ฟอาหารแล้วก็ให้อยู่ในครัว ทำทำ ครับ
เรื่อยๆไป อ่าตอนนั้นก็เลย จำวิชาพวกนี้มา เปิดร้านซะเลย อ่าอ่า เปิดร้านรถเข็นอ่าลงทุนได้สองร้อยกว่าบาทได้ไงเนี่ยแล้วก็

ตำรวจไล่ที่ไหม เหมือนในในที่เราเคยเห็นในข่าวเลยไหม เข้ามาแล้วก็ต้องเข็นหนีอะ แต่ถ้าเกิด อ่าใช่ใช่อ่าในเศรษฐกิจอะไรเงี้ย ใช่ใช่
นจับทำไงฮะ เขาก็เอารถเข็นไปที่โรงพักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราต้องไปเสียค่าปรับตรงนั้นค่ะ
ที่ว่าจะเอาของเราออกมาขายแล้วเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยว่าเออ
เมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ยเราก็ต้องแอบเราก็ต้องหลบมาค่ะ
ก็ขายไปขายมา เอ๊ะมันก็ดีดิ
เริ่มเหมือนเริ่มดีขึ้นยังไงครับผม ก็ก็ย้ายสถานที่
เป็นแผงละแผงลอยละ ครับผม โอ้ยนี่คุณพ่อเหรอคะ ใช่
ค่ะ คุณแม่เหรอคะแสดงอะค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ

พ่อยังหนุ่มแล้วตอนนั้นนี่คือค้ามันไก่ตั้งแต่ปี
สาม ธรรมดาเจ็ดบาท อ่าหนึ่งสาม อ่า
พิเศษสิบบาทใช่ไหม อ๋อ ค่ะ

เห็นบอกว่าก่อนจะมีร้านที่หน้าวัดนอกเนี่ยเป็นแผงลอย

แล้วทำไมเคล็ดลับถึงแบบถึงขายดี
เราก็ทำสดใหม่อร่อยแล้วก็ต้องดูแลดูแลรสชาติ
แล้วก็บริการลูกค้าพูดจากับลูกค้า
เพราะๆ แล้วก็น้ำแข็งเปล่าเนี่ยเราซื้อใจไปเลยฟรีค่ะ ค่ะ

ค่ะ เติมได้เลยค่ะ ตลอดค่ะ
ยุคนั้นคือหน้าหน้าวัดนอก แล้วก็มีร้านนี้ ใช่ค่ะ

รวมกี่ปีถึงจะเรียกว่าอะไร
มั่นคงมีร้านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ก็น่าจะยี่สิบปีได้มั้งนะ
เพราะว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปมาเรื่อย
ทุกอย่างในร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นตึกหรืออะไรก็แล้ว

ซื้อมาสดเลยใช่ไหมพ่อ ใช่

ลดให้เขาไปเลย อ่า

จริง เส้นทางชีวิตเนี่ยดูลำบากอะไรก็จริง ได้กำไร
แต่ผมสิ่งหนึ่งที่จับจุดได้คือ

มาทำที่นี่เขาจะไปทำที่นครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย

พ่อเขาแบบว่าอยากจะให้เก็บว่าให้ลูกหลาน
คือเนี่ยรุ่นสองแล้วเออเดี๋ยวก็ลูกอีกสองคน

คุณพ่อคะคุณพ่อพอจะขายแฟรนไชส์ให้หนูได้ไหมพ่อให้หนูนี่ ให้หนูได้ไหม ให้ได้ไหมพ่อ พ่อ พูดแล้ว นะ พ่อพูดแล้วนะ ครับผม ได้ได้ได้ได้ได้ พ่อ แบบไม่ต้องเกรงใจ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เมื่อกี้พ่อบอกไม่ขายไม่ขาย พอผู้หญิงขอ พ่อให้ซะงั้น อ่า ได้ คุณพ่อบอกว่าให้จ้าเถอะเพราะว่าให้จ้าไปเถอะยังไงจ้าก็ทำไม่ได้หรอกจริงๆ ได้อย่างจานก็ไปเปิดอ่างทอง คนอ่างทอง เอาจริงสมมติมองในมุมหนึ่งเขาอยากมากินเขาต้อง นั่งรถเข้ามาที่นี่มันไกล ใช่หนูต้องเปิดอ่างทอง อืม
ถ้าพี่มีร้านลูกนี้อะมันก็มันก็เปิดช่องทางอะเดี๋ยวอาจจะส่งต่อไปรุ่นลูกแล้วกันเนาะว่ายังไง ดีพี่นาครับเผื่อคนดูทางบ้าน ใช่ ค่ะค่ะ
เจออุปสรรค ครับผมคืออย่าท้อ คือว่าเป็นสิ่งที่ว่าโอเคเราเราดีเขาเป็นครูเราเราเขาบอกเราเรา
แล้วเราได้มาปรับปรุงตัวเรา อ่า ดีมากเลยอะ มองปัญหาอุปสรรคเป็นครูแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้ครับเรียกว่าได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจเนอะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นคุณลูกนะฮะค่ะ
ต่อยอดธุรกิจมาขยายกิจการจนร่ำรวย
สร้างเงินล้านได้แบบสบายครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อจำรัดและพี่ณมาก

ขอบคุณค่ะ
เห็นความสำเร็จของร้านข้าวหมกไก่หวังบู่
เจ้าดังแห่งเมืองสมุทรปราการกันไปแล้ว

เป็นเศรษฐีป้ายแดงกับเขาบ้างนะครับ
แต่ช่วงนี้ขอกลับเข้ากรุงเทพกันก่อน
เพราะว่าสินแสชัยได้ไปเจอกับร้านร้านหนึ่ง
ที่อยู่เยื้องกับทางสามแพร่ง
นั่นก็คือร้านก๋วยจั๊บคุณน้อยที่ทางพี่ดี
ผู้ดูแลร้านเลยมีความกังวล
อยากให้สินแสชัยไปช่วยแก้ให้หน่อยครับ
ในซอยนี้มันมีกระแสพลังที่ดีมาก
มันไหลมามากระปะทะร้านก๋วยจั๊บคุณน้อยพอดี
มันส่งเสริมร้านเขาดียังไง

สินแสบอกว่าทางสามแพร่งนี้เป็นพลังที่ดี
ก็เพราะว่าบังเอิญไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งส่งเสริมกับการทำร้านอาหาร
ที่เป็นของร้อนนั่นเองล่ะครับ
สบายใจไปได้เปราะหนึ่งแล้วล่ะครับ
ว่าแต่พอเข้าไปดูในร้านแล้ว
จะเป็นยังไงล่ะครับสินแส

ตึกเนี่ยครับมันมีครึ่งลำข้างๆเป็นซอย

ว่าเราหันไปชนขอบตึกของเขา
ขอบตึกของเขาเนี่ยจะทำร้ายให้ร้านของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ

ส่วนตึกที่มันแทงเข้ามาแสกมันตีแสกหน้ามาอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องหลบเพราะว่าเรามีมีดเรามีมีดมีเขียง

จุดที่ดีของเขาคือหัวมังกรถึงจะอยู่ด้านนี้
หามังกรจะอยู่ด้านนี้นะครับ
เราควรจะย้ายเคาน์เตอร์เนี่ยมาชิดฝั่งหัวมังกรเลย

ก็จะปรับแก้ไขได้รับรองแล้ว
บริวารจะนิ่งทุกอย่างจะดี
ลูกค้าก็จะเข้าได้เยอะนะครับ

ข้างหน้าตรงหน้าเลยไว้อยู่ด้านนอกเลย

ประตูอันนี้นะครับนะหลังบ้านเป็นทิศเหนือ
และประตูเจาะกลางที่หรือเจาะกลางอาคารนะครับ

ประธานคือจุดหนุนนำ
เมื่อมันทะลุทะลวงหรือถูกเปิดให้เคลื่อนไหว
แสดงว่าที่นี่คนเกื้อหนุนจุนเจือไม่ค่อยดี

ผู้อุปถัมภ์ก็ไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยนิ่ง
เงินหามาได้เดี๋ยวก็ต้องมีอันเป็นไป

ถ้าเราทำ partition ตรงด้านหน้าเนี่ย
มาถึงตรงนี้เราเข้าทางด้านนี้

ถ้าในกรณีที่ว่ามันไม่ได้จริง

เพื่อจะไม่ให้พลังมันไหลหนีออกไป

เรือเรือใบนะครับ
หรือเรือตังเกหรือเรืออะไรก็แล้วแต่

เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติ

เพราะฉะนั้นเรือเราควรจะไปไว้ด้านใน

รองรู้เรื่องเฮงปังรวย

ออกมาเป็นขนมจีบทำไมหนูทำจีบ
เต็มไปหมดเลย หนึ่งสองสาม

เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ขอพามาทานร้านนี้ค่ะ

ลาวาไส้ทะลักค่ะ

แล้วก็เป็นร้านที่ถูกอกถูกใจของคนรุ่นใหม่มากนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวชีวิตของเขาไม่ธรรมดา
เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเคยโดนโกงจนเป็นหนี้ถึงสิบล้านบาท
ตัดสินใจออกจากงานเลยค่ะ
แล้วก็มาต่อยอดธุรกิจของที่บ้านตัวเอง
จนตอนนี้กลายเป็นร้านบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลัก
ที่เปิดไปแล้วถึงห้าสิบสาขาทั่วประเทศ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาคุยคนเดียวมันจะไม่สนุก
ดิฉันขอตามหาภรรยาของบัวลอยก่อนนะคะ

สวัสดีค่ะคุณตองค่ะ

แต่พี่ก็มองไว้ก็จะเป็นเซตรวมรสเนาะ ใช่

ค่ะ อ๋อนะคะก็กินแทนข้าว

น้องค่ะเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ

สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวให้คุณการเล่าก่อนว่า
ไอ้บัวลอยลาวาไส้ทะลักของเราคือยังไงคะ
บัวลอยของเราเนี่ยจะเป็นลาวาทุกไส้เลย พอผ่าออกมาหรือกัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะพรวด ใช่ครับเป็นลาวาเป็นไส้ลาวา ไส้ไหลออกมาเลย ไม่ห่วงไง ใช่ แล้วตอนนี้มีไส้อะไร

นมชมพูแล้วก็สองรสชาติใหม่จะเป็นลาวาบลูเบอร์รี่แล้วก็ลาวาคาราเมลครับ
ขายดีสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสูตรดั้งเดิม สามสิบ ปีของของคุณพ่อคุณแม่เลย
บัวลอยลาวางาดำ ลาวางาดำใช่ไหม โทษนะคะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะ
ปัจจุบันนี้แบรนด์เราตั้งมาประมาณหกปีได้แล้วครับ

ผม ถามอายุเลยได้ไหมคะ
ก็ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วครับ
แล้วที่มาของชื่อร้านบัวลอยปริญญานี่คือยังไงคะ
คือตัวผมเองเนี่ยจบปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เอาปริญญาไปใช้เลยฮะ
แต่ผมจำได้คร่าวๆว่าแบบตอนที่เราจบปริญญา

ผมก็เลยอยากจะเอาชื่อนี้ทำให้เขาได้ภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็เลยก็เลยกลายเป็นชื่อปริญญาครับ
แล้วก็เป็น ชีวิตนะ บัวลอยใส่หมวกปริญญา

ซีก็เลยได้เป็นแบบมาสคอตของร้าน เลยงั้นถามเลยละกันว่ารายได้ใช่ครับ
รายได้เฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสี่ห้าหมื่นต่อต่อวันครับ

อันนี้คืออันนี้คือช่วงก่อนโควิดไหม

ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยอดก็จะดรอปลงมานิดนึงครับ
จะอยู่ประมาณสักสี่หมื่น สามหมื่นไปปลายสี่หมื่น

วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักพันสองถึงพันห้า

พี่สงสัยคือเวลาคนขายของกินเนี่ย
ความยากของเขาคือของมันเสียได้

แล้วก็จะเป็นการอุ่นไว้ตลอดเวลา

นี้ เออ ต้องปั้นกันตั้งแต่กี่โมง
เด็กเขาผลิตกันเนี่ยวันหนึ่งก็อยู่แถวประมาณสักสองหมื่นลูก

แล้วเวลาคนที่ซื้อไปเขาจะทานยังไงอะ

ก็คือเหมือนทำบัวลอยทานที่บ้านได้อะ ใช่ครับ

ได้ยัง ได้ ได้แล้วเพราะเดี๋ยวพี่จะขอตัวก่อน ได้ ได้แล้วครับ
ว่าจะต้องไปฝากลูกน้องก่อน นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย อ๋อ

ค่ะ
โหพี่ปานของเราวันนี้
ห่วงทีมงานสุดที่เลิฟที่รองานอยู่
หรือรีบเอาบัวลอยกลับบ้านไปก่อนล่ะครับเนี่ย
หิ้วกลับบ้านจนเต็มไม้เต็มมือกันเลยนะครับ
แต่เรื่องราวเส้นทางเศรษฐีของบัวลอยปริญญา
ลาวาไส้ทะลักยังไม่จบเพียงเท่านี้
มีหนี้เป็นสิบล้านทำยังไง
ถึงกลับมาลืมตาอ้าปากได้จนถึงทุกวันนี้
อดีตเคยเป็นหนี้ถึงสิบล้าน
แล้วปัจจุบันก็คือปลดหนี้หมดแล้ว

ก่อนหน้านี้เราเราสองคนนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยกัน

ไม่รู้จะไปหาเงินใช้หนี้ยังไง
ก็ไป กู้เงินนอกระบบ

รถที่เรามีก็โดนยึด
ผ่อนกุญแจกับไฟแนนซ์อีก ก็คือหลายทอดหลาย
ใช่ครับไอซ์เนี่ยเขาก็ต้องไปเป็นลูกจ้างขายนาฬิกาอยู่ที่ชนบุรี
ไม่พอใช้หนี้ผมก็ไปคุยกับกับแม่
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสูตรที่เรามีทุกวันนี้
มันเป็นการต่อยอดจากสูตรของที่บ้านทำส่งตามภัตตาคารตามโรงแรมตามเยาวราชเนี่ย
วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยแพ็คเนี่ย เขาเอาไปขายเนี่ยจากรถเข็นข้างทาง อืม ค่ะ
จนตอนนี้เขามีตึกเขาซื้อตึกจนเขามีเงินเก็บหลายสิบล้านอะ
เขายังทำได้เลยอะ ทำไมอะ ทำไม เราถึงไม่คิดจะทำบ้าง แต่เรายัง ไม่ได้เลยใช่ ไหม อ่า
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นแต่ปัญหาหลักเลยอะเงินทุน
มีเงินอยู่ร้อยยี่สิบบาทอะผมก็คุยกับไอซ์ ก็เลยบอกไอซ์ว่า ค่ะ
เนี่ยพี่อยากจะเปิดร้านนะเขาก็ถอดทองของเขาออกมาให้เลย
อ่าทองตอนนั้นก็เอาไปจำนำได้เงินมาประมาณห้าหมื่นบาท ค่ะ
ก็มาซื้อรถเข็นซื้อโต๊ะซื้อเตา ซื้อต่างของต่างๆมากมายนะครับ อืม

เป็นรถเข็น ขาย บัวลอยใช่ เป็น
ค่ะเริ่มขายตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แรกขาดทุนยับเยินมากเลยครับ
ตอนนั้นคนไม่รู้จักเลยแล้วเราก็เป็นแค่ร้านข้างทางธรรมดาครับ
คนเขาตั้งใจมากินเจ๊โอเดินมาดูแล้วเขาก็ไป

ไม่ได้ร้องไม่ได้เลยเลยแต่แต่ต้องบอกว่า
เจโอเป็นเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งเลยนะ ค่ะ
วันนั้นอะอีแกเดินมาดู ขายอะไร อืม
ขายไม่ได้เหรอเอาอย่างนี้ไหมเอาไปฝากร้านอีขายไหม

ใช่ผมก็ผมก็ทำเมนูเล็กๆไปตั้งไว้บนโต๊ะ
แล้วลูกค้าก็สั่งแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มมีคนรู้จัก

เริ่มขายดีขึ้นขายดีขึ้นใช่ครับ
แล้วตึกร้านแรกที่ตั้งคือ
คือริมถนนบรรทัดทองครับผม
ก็คือที่อยู่ปัจจุบันนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
ครับผม ใช้เวลานานแค่ไหนเราสามารถปลดหนี้สิบล้านอะ
ไม่ถึงสองปีครับ ใช่ครับ ไม่ถึงสองปี กับ
แล้วคุณภรรยาทำหน้าที่เก็บเป็นกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ
ก็หนูก็จะแบ่งอะค่ะบอกพี่เขาว่าทุกวันถ้าเราขายได้
ขอแบ่งสักประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะ
ไว้เป็นกำไรของเราเป็นเงินเก็บด้วยอะค่ะ

ลับความสำเร็จอะไรที่คุณการคิดว่า
ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว

ความแตกต่างค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ

ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งเรื่อยๆนะครับ
ถ้าวันนี้เราคิดได้ก่อนทำก่อนรวยก่อนครับ

เห็นว่าการทำบัวลอยเนี่ยต้องใช้มือในการปั้น
รสชาติอย่างนี้คุณไอควบคุมยังไงคะ?
เราก็จะไปเช็คไปชิมตลอดที่ โรงงานเลยค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไปดูกับเด็กที่ทำเลยค่ะว่า
ใช้สูตรเหมือนเดิมไหมเป๊ะไหมค่ะประมาณนี้ค่ะ
วันหนึ่งทำทั้งหมดกี่ลูกคะ?

ถ้าถ้าตีเป็นลูกก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ลูกครับ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ สองหมื่นสี่พัน ลูก
ที่นี่เนี่ยเขาผลิตเองทุกขั้นตอน
เริ่มจากการนำไส้ลาวามาขูด
เพื่อให้สามารถปั้นทรงกลมได้ง่าย
จากนั้นนำไส้ไปแช่แข็งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ถึงนำมาห่อด้วยแป้งอีกรอบ
และทำการแช่แข็งเพื่อมาบรรจุกล่อง
ส่งออกแต่ละสาขานั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่คุณปานธนพร
จะมาเรียนการปั้นบัวลอยกับน้องใบตอง
มาดูกันว่าฝีมือใครนะที่จะเก่งกว่ากัน

ให้คุณการช่วยสอนห่อบัวลอยหน่อยได้ไหมคะ

แป้งอะครับเราเราต้องใช้ไม่เยอะครับ

แล้วก็เลือกไส้มาหนึ่งไส้นะฮะ
ผมมีหลายไส้ก็ห่อแค่นี้เลย แล้วก็ ห่อ
ทำดูง่ายนะคะ เนี้ย ดูง่ายอะพี่ ปาน

แล้วสิ่งอุ้ยกลมมาก เดี๋ยว ทำไม ทำไมง่ายอะ

แล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณห้านาทีนานไหมคะ

แล้วก็ลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง

สิ อะสีเขียว เอาสีเขียวเนาะ นี่

ใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้
ดูน้องใบตองโชว์ลีลาการปั้นไปแล้วเนี่ย
ท่าทางเอาเรื่องเลยนะครับ
มาดูฝั่งนักร้องของเรากันบ้าง
พี่ปานธนพรจะลีลาดีขนาดไหนล่ะครับ

ใช่ครับ เออหนูกลัว มันไอ้นี่เหมือนกันเนาะมันไม่มิด
ไม่สุกอะ นี่ดิฉันเนี่ยเกิดมาไม่เคยทำหรอกนะของแบบเนี้ย

ก็ให้ลูกค้าในร้านลองชิมเลยมั้ย เนาะ เนี่ย อย่าเลย สารเขา มันจะแพงว่ะ
บัวลอยวัยรุ่นอ๋อคุณการ
แต่คนนี้เนี่ยเขาจริงจังมากเลยนะครับ

กลับไปเปิดร้านได้เลยนะครับเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ให้ให้ผมพูดตามความจริงเลยใช่ไหมครับว่า ใช่ใช่ค่ะ

ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเหมือนสอบเข้า มหาลัย เอาละเอาละ

เราจะให้คุณการเป็นคนชิม แม่
บัวลอยกันเก่งทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมบัวลอยปริญญา
ลาวาไส้ทะลักกันแล้วล่ะครับ

ไปนะคะ จัดเลยคนละหนึ่งใช่ไหม

อย่างขิงของเราเนี่ยก็จะมีจะมีสูตร
ที่เป็นสูตรพิเศษของเราแล้วก็เราใช้

อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยเผือกทรงเครื่อง

นี่ค่ะ สิ่งที่เรารอคอย

แล้วทำไมเขาถึงขายดีคาราเมล
มันมีความมีกาแฟบ่อยนิดๆด้วยนะ
มันเหมือนมี เออ ใช่ครับ จะเป็นจะเป็นใช่
จะเป็นน้ำตาลคั่วให้มันไหม้ มันไม่ไหม้นิดนิด

คัญนะเนื้อแป้งอะพี่ปานมันพอดีอะมัน

เหนียวนุ่มอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ห้าสิบสาขา อืมเอาอยู่จริงๆ อร่อยมาก อร่อยมาก ครับผม ครับ อ๋อ สุดยอด เลยอะ เด็ด มากเลย ให้คุณการฝากร้านหน่อยละกัน ครับผม
ก็บัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลักนะครับ
ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ สาขา
ที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสาขาบรรทัดทองนะครับ
หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะสอบถามว่ามีสาขาที่ไหนบ้าง
ก็ฝากคำถามเข้ามาในเพจได้นะครับ
หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สอง ห้า ก็ได้ครับ
แฟนเพจบัวลอยปริญญาลาวาไส้ทะลัก

วันนี้นอกจากน้องใบตองและพี่ปานธนพร

คุณผู้ชมแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ก็คงจะได้เคล็ดลับความรวย
และมุมมองของคนทำธุรกิจ

และประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น

ต่อยอดธุรกิจของตัวเอง

ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตเฮ่งปังไปด้วยกันนะครับ
หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น

นั่นสิวคุณ บ้าเหรอ สิว อะไรอะพี่การ
ใหญ่กว่าสิวนิดนึง บ้าหรือเปล่า

แอบเอาแป้งมาโปะข้างบน
มันไม่มิดอะหนูก็เลย
ไม่แน่นะจ๊ะมีบัวบัวบัวลอยแตกรายงานนะจ๊ะ